เรามาดูกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะที่เชียงใหม่ห่วงสองคลัสเตอร์
คลัสเตอร์แรกก็คือคลัสเตอร์ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม
หลังจากมีการตรวจพบว่าคนที่อยู่ในศูนย์ปฏิบัติธรรม
มีทั้งแม่ชีและคนที่ใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่ม
ขาวไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่นติดโควิดถึงสี่สิบสองราย
แล้วก็อีกคลัสเตอร์หนึ่งก็คือคลัสเตอร์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ที่พบว่ามีเด็กเล็กอายุ สี่ถึงหก ขวบ
แล้วก็คุณครูติดไปอีกสิบหกราย
คลัสเตอร์นี้กลายเป็นคลัสเตอร์ที่น่าห่วงนะครับ
เพราะว่ายอดตัวเลขแล้วก็การที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการฉุกเฉิน
ได้เข้าไปสำรวจตรวจสอบแล้วก็นำรถพยาบาล
เข้ารับกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมที่สารปฏิบัติธรรมลานธรรมนำสุข
ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากมีผู้ปฏิบัติธรรมจากจังหวัดลำพูนเนี่ย
เข้ามาปฏิบัติธรรมระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ เมษายน
แล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติธรรมมาจากลำพูน
มีอาการป่วยแล้วกลับไปตรวจ
พบว่าบุคคลคนนั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ทีนี้ล่ะครับ ภายในศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ยังมีคนปฏิบัติธรรมรวมทั้งสิ้นสี่สิบหกราย
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้นำผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหมด
เข้าตรวจหาเชื้อผลออกมานะฮะว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดทั้งสิ้น สี่สิบสอง ราย
อันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มก้อนใหญ่เหมือนกันนะ
สเตอร์ใหญ่เหมือนกันสี่สิบสองรายจากจำนวนสี่สิบหกราย
ก็แน่นอนส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ต้องมีการรอผลการตรวจอีกบางส่วน
แล้วก็มีที่ตรวจแล้วยืนยันว่าไม่ติดเชื้อนะฮะอีกหนึ่งรายนะครับ
กลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ประเมินแล้วก็รับตัวผู้ติดเชื้อ
จำนวน ยี่สิบ รายนำส่งโรงพยาบาลสนามศูนย์ประชุม

ส่วนที่เหลือนะครับก็ให้กักตัวอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมก่อนนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ก็จะส่งรถพยาบาลมารับตัวที่โรงพยาบาล
ขออภัยที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลสนามอีกครั้งในวันนี้แหละฮะ
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับตัวผู้ติดเชื้อออกมาแล้วนะครับ

จะเข้าฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อภายในสถานปฏิบัติธรรม

นี่คือการทำงานที่มองไปข้างหน้าเหมือนกันนะฮะ
แต่ตอนนี้ก็ต้องส่งตัวผู้ติดเชื้อไปโรงพยาบาลส่วนหนึ่ง

จัดการดูแลผู้ติดเชื้อให้เสร็จซะก่อนนะครับ

ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่ออกจากพื้นที่ออกจากศูนย์แล้วนะครับ
เพื่อนำไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล
หลังจากเมื่อวานนี้ก็ได้ลำเลียงผู้ป่วยชุดแรกไปแล้วนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นผู้สูงอายุนะครับ
นายวีรชัยชัยมงคลกำนันตำบลป่าแดดเปิดเผยนะครับ
สำหรับผู้ป่วยโควิดคลัสเตอร์นี้
เกิดจากกรณีที่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าจากจังหวัดลำพูน
โดยที่ตอนนั้นคือยังไม่รู้ว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แต่มาร่วมปฏิบัติธรรมที่สารที่แห่งนี้เมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เมษายน
จนทำให้เกิดการแพร่ระบาดกลายเป็นคลัสเตอร์ในศูนย์ปฏิบัติธรรม
ซึ่งจากการสอบสวนโรคของทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
พบว่าคลัสเตอร์สารปฏิบัติธรรมนำสุข
เกิดจากการร่วมกิจกรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็มีการทานอาหารร่วมกัน
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานซึ่งมีผู้มาปฏิบัติธรรมที่นี่ถึง สี่สิบหก รายนะครับ
ซึ่ง เมื่อวานนี้นะฮะก็ส่งตัวไปรักษาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
ขณะนี้รอโรงพยาบาลสนามมาลำเลียงผู้ป่วยไปรักษา
ก็คาดว่าจะใช้รถในการลำเลียงสองรอบ
แล้วก็ช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่จะทำการพ่นยาฆ่าเชื้อโควิดต่อไปนะครับ

เชียงใหม่ขณะนี้มีผู้ป่วยโควิดทั้งหมดสะสม สองพันแปดร้อยสิบเก้า ราย
ก็ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
กลับบ้านได้แล้วเมื่อวานนี้รวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสอง ราย
แต่ตัวเลขของโควิดสิบเก้าที่เชียงใหม่ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคุณนะ
คือตัวเลขที่สบคแถลงออกมาเมื่อวานเนี่ย
ยอดรวมของผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เชียงใหม่ ลดต่ำลงไปแล้วนะ
คือไม่ถึงร้อยละอยู่ที่เก้าสิบราย
แต่ปรากฏว่าในช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ทางสสจเชียงใหม่เปิดเผยออกมาว่า
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นถึงสองร้อยสามสิบเจ็ดราย
ตัวเลข สองร้อยสามสิบเจ็ด รายจะไปบวกอยู่ในการแถลงของสบควันนี้
เพิ่มขึ้นแบบโอ้โหสามเท่าเลยคุณ
ดังนั้นก็ต้องจับตามองคลัสเตอร์ของเชียงใหม่

แล้วก็เดี๋ยวสักครู่คลัสเตอร์ของศูนย์เด็กเล็ก
ที่มีผู้ติดเชื้อไป สิบหก รายรวมถึงเด็กด้วยนะครับ
ก็จะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบนะฮะ